มาดูเรื่องของการหารายได้เสริมของอบตหนุ่มใหญ่นะคะ
อยู่ในพื้นที่อบตบางพลับจังหวัดอ่างทอง
หลังจากที่เสร็จสิ้นงานทางราชการแล้วสี่โมงเย็น
ไปหาอาชีพเสริมก็คือการปีนต้นตาลปีนแล้วเอาลงมาเฉาะขายกันสดเลย
นี่แหละค่ะนายสนทิโพเตี้ยอายุห้าสิบปีเดี๋ยวเขาปีนขึ้นอย่างคล่องแคล่วเลยนะเขาบอก
ใช้เวลาไม่กี่นาทีเท่านั้นขึ้นไปถึงยอดสูงสุดของต้นตาล
ความสูงประมาณสิบเมตรเลือกไปเลือกมาดูทลายไหนเหมาะ
ทลายไหนสุกแล้วทลายไหนจะเอาลงมาขาย
รออยู่ข้างล่างใต้ต้นตานเนี่ยเก็บผลผลิตไปขาย
ก็คือการเฉาะขายเป็นลอนตาลสด

แล้วก็ถือว่าเป็นรายได้เสริมจากการทำงานประจำด้วย

นายสนทิเป็นอบตบางพลับ
และเป็นแชมป์เฉาะตานระดับจังหวัดอ่างทอง

บอกว่าปีนต้นตาลสร้างรายได้เสริมจากการทำนามากว่า ยี่สิบ ปีแล้ว
เป็นอาชีพที่ต้องอาศัยความชำนาญนะ
ใจกล้าเพราะต้องเสี่ยงกับความสูง
รวมทั้งสัตว์นานาชนิดที่อยู่ในพุ่มตาล

เขาไม่รู้ว่าเรามุดเข้าไปในพุ่มตาแล้วเราจะเจออะไรบ้าง

มันมีต่อมีแตนมีงูมีตุ๊กแก่

ต้องจัดการให้ได้เพราะขึ้นไปอยู่คนเดียวไง

พอคนขึ้นไปตุ๊กแกก็ตกใจเหมือนกัน

โดยต้นตานที่จะปีนไปเก็บลูกตาล
จะเช่ากับเจ้าของที่นาไว้ก่อนนะ

เช่าไว้กว่า หนึ่งพัน ต้นทั่วอ่างทอง
แล้วก็ตระเวนไปตามที่ตัวเอง
เช่าไว้แล้วก็ปีนขึ้นไปเอาลงมา
มือเฉาะตานแชมป์ระดับจังหวัดท่านนี้
เปิดร้านอยู่ริมถนนวัดขุนอินทรประมูล

อยู่ในพื้นที่อำเภอโพทองจังหวัดอ่างทอง
การขายผลผลิตเฉาะตาน
และผลิตภัณฑ์จากผลิตภัณฑ์ต่างจากตานทุกชนิด
ไม่ว่าจะเป็นน้ำตาลสดน้ำตาลปึกหัวตาลลอนตาลขนมตาล
ทั้งหมดแล้วมีรายได้ต่อวัน สองพัน ถึง สามพัน บาท
ไม่ใช่เฉพาะขายตาลสดอย่างเดียวนะ
คุณภรรยาคุณลูก ช่วยการแปรรูป ครับผม อือฮึ
น้ำตาลปึกน้ำตาลสดหัวตาลลอนตาลขนมตาล
มีหลายผลิตภัณฑ์แวะซื้ออุดหนุนกันหน่อย
โอ้โห ได้เลยนะครับ สองพัน ถึง สามพัน บาท
วันนะ ผมเคยนะผมเคยขึ้นต้นตาลนะ
แต่ผมเคยขึ้นไปปั๊บเนี่ยฮะไปเจอค้างคาว
ครับ โอ้โหผมเกือบบินลงมาแต่ทีนี้ผม
เกือบบินลงมานี่หมายถึงทิศเป้หรือค้างคาว ผมครับ

ใบตาลครับบาดมือ ต้องต้องใช้ทักษะเยอะมาก อ๋อเออเออต้องระวัง

เออนะครับไม่เป็นนะครับผมนี่เจ็บเลยนะครับ
สุพักครับเจออย่างที่ว่าน้องงู

หน้าอกผมเนี่ยครับเป็นบาดแผลเลยครับ
รูด ครับผม รูดลงมาเลยใช่ไหม อ๋อแล้วได้กินไหมฮะ

ครับ